ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาก็ฮือฮากันนะฮะ

มีพิธีอันเชิญตะเคียนขึ้นจากบ่อทรายแห่งหนึ่งนะครับ

เธอถูกตะเคียนทองพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยมาเข้าร่าง

ผู้หญิงคนนี้นี่เขาบอกว่ามาจากกรุงเทพนะฮะพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองเนี่ย
บอกว่ามาแฝงร่างหญิงชาวกรุงเทพคนนี้ตอนที่มาร่วมพิธีอันเชิญพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทอง
ขึ้นจากบ่อทรายนะฮะที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
นะครับคือก็ยืนดูกันอยู่ฮะอยู่ผู้หญิงคนนี้ก็เนี่ยฮะเป็นไปตามภาพเลยนะฮะ
ตอนที่ต้นตะเคียนเนี่ยถูกยกขึ้นรถเทลเลอร์นะฮะเพื่อจะขนย้ายนะครับ
ทางนางธัญรสมี
บอกว่าต้นตะเคียนทั้งสองต้นเนี่ยคือพ่อปู่สายสังวาน
เป็นต้นตะเคียนขนาดสองคนโอบยาวสิบเก้าเมตร

ขนาดสองคนโอบเหมือนกันแต่ว่ายาวสิบเจ็ดเมตร

ค่ะแล้วเธอบอกว่าเหมือนกับไปเข้าฝันนะคะ

เพื่อให้โชคกับลูกหลานดีไหม
ในฝันเนี่ยก็เลยขอโชคซะเลย
ขอโชคจากพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทอง
แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าสมใจปรารถนาเลยค่ะ
ก็เลยมาทำพิธีอันเชิญขึ้นจากบ่อทราย
เพื่อไปอยู่ร่วมกันที่บ้านหมอธรรมนะคะ
ได้รับการสื่อสารจากแม่ย่าตะเคียนกับพ่อปู่ตะเคียน
ว่าให้เอาพ่อปู่ออกจากบ่อให้หน่อย
เพราะว่าท่านอยากมาสร้างบุญกุศล
แล้วก็ให้โชคให้ลาบลูกหลาน
ก็ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกค่ะก็ลองทดสอบดูปรากฏว่าได้ถูกหวยจริง
นี่นะคะก็เหตุการณ์นี้ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคนะคะ
ต้นตะเคียนขึ้นมานะคะนี่นะคะ เผื่อไหนจะว่าจ้างกันจะได้จ้างกันถูก
ถูกจะได้จ้างถูก ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ตรงจุดนี้นะครับ ครับ ใช่ค่ะ คุณผู้ชม